งานทองเหลืองที่มีชื่อเรียกตามภาษาพื้นถิ่นล้านนาหรือที่คนภาคเหนือจะเรียกว่าเป็นงานครัวตอง
โดยครัวคือสิ่งของเครื่องใช้ ตองคือทองเหลือง
ซึ่งงานทองเหลืองจะมีลักษณะคล้ายทองคำในเรื่องความต้านทานต่อการเกิดสนิมได้ดี
ทั้งนี้งานครัวตองที่ประดิษฐ์ออกมาเป็นงานดอกไม้ไหวมีประวัติยาวนานมาแต่โบราณในเรื่องของการใช้ในสองรูปแบบ
คือสำหรับเป็นงานพุทธศิลป์คือการเป็นเครื่องสักการะบูชา
และสำหรับเป็นงานหัตถสินเพื่อใช้เป็นเครื่องประดับติดผม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน